เรื่องนี้ฮะเตือนผมคนหนึ่งแหละที่ชอบใช้คัตเติ้ลบัตรปั่น
ทำความสะอาดหู หลังอาบน้ำเสร็จ
ใช่นะฮะบางทีน้ำเข้าหูบ้างอะไรบ้าง
แต่หลวงตารูปนี้ฮะท่านก็ใช้คัตเติ้ลบัตรนั่นแหละ
แต่ว่าคาดว่าคัตเติ้ลบัตรมันน่าจะคุณภาพไม่ดี
มันหลุดง่ายมันไม่แน่นคุณผู้ชมเคยไหมผมเคยหลุด ติดคาอยู่ในหู
แล้วนะโอ้ท่านนี้ก็แข็งแรงนะหลวงตานะ
ท่านเป็นพระลูกวัดของวัดป่าทุ่งสามัคคีธรรม
ต้องให้ลูกศิษย์พามาร้านตัดผมเนี่ยฮะ

หน่อย พอมาถึงเนี่ยนะฮะ เจ้าของร้านใช้ไฟส่องดูเมื่อกี้
นี้ไปเจอสำลีที่มันหลุดจากก้านคัตเติ้ลบัตรแล้วล่ะนะฮะ
ติดคาอยู่ลึกทีเดียวนะครับเขาใช้น้ำยาสำหรับล้างหูเนี่ย
หอดเข้าไปในรูหูนะครับแล้วก็ใช้ที่หนีบขนาดเล็กพยายาม
คีบออกมาโอ้จะใช้เวลานานเหมือนกันนะถ้าสิบนาที
หูออกเนี่ยนะครับคีบออกมาได้สำเร็จฮะ ท่ามควางหลวงตาก็
โล่งใจไปหลวงตาไหมเล่าแบบนี้บอกว่าตอนที่อาตมาเอาคัตเติ้ลบัตรเนี่ยนะ
ที่ญาติโยมนำมาถวายเนี่ยก็ปั่นรูหูทำความสะอาดอยู่ดีๆมันติดนะนะ ติด
ผมเข้าใจว่าคือท่านก็พยายามแคะออกแคะมันไม่ออก
พอของมันไปโดนที่มันคาอยู่มันลึกเข้าไปลึกเข้าไปไงฮะ
ก็เลยต้องให้ลูกศิษย์พามาแล้วล่ะหลวงตาบอกว่าคราวหน้าเดี๋ยวจะระวังกว่านี้นะ
แล้วก็จะไม่เอาคัตเติ้ลบัตรเนี่ยเอาปั่นรูหูอีกแล้ว
อาจารย์ชาญดีไซน์เป็นเจ้าของร้านนะครับบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับหลวงตาถือเป็นอุทาหรณ์นะ
คุณผู้ชมฟังไว้นะฮะปุ้ยฟังไว้ด้วย
เวลาจะใช้คัตเติ้ลบัตรปั่นทำความสะอาดหูเนี่ยนะ
ควรจะระมัดระวังและที่สำคัญเลือกที่เป็นคุณภาพดีอย่างที่ผมบอกครับ
แน่นหน่อยนะฮะบางทีบางยี่ห้อเนี่ยมันมันหลวมอะนะฮะ
ไม่แน่นแล้วมันหลุดง่าย ใช่ครับ คุณภาพไม่ได้อะ
แต่กรณีของหลวงตาเนี่ยถือว่ายังเคราะห์ดีนะฮะเอาออกได้ง่ายแล้วก็หลวงตาก็ปลอดภัยครับ